ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเข้าวัดทำบุญอีกแล้ว ไปงานบวชคุณผู้ชมครับโอ้โหงานบวชเนี่ย อ่าไปค่ะ
ใช่ช่วงนี้ผมสายบลู นี่โอ้โหงานบวชที่นี่เขาโปรยทานกันเป็นแสน
และที่สำคัญเขามีแจกทีวีแถมจักรยานให้ด้วยโอ้โหอะไรจะสุดยอดขนาดนี้ไปดูกันหน่อย
ไปงานนี้เนี่ยดิฉันบอกเลยนะคุณชนะดิฉันขอกางร่มไป คุณร้อนเหรอคะ?
ร้อนด้วยแล้วที่สำคัญล่มมันมีประโยชน์มาก เวลาโปรยทานอะ หงายมันขึ้นสิคุณยังไง อ๋ อ
โอ้โหทีนี้ก็ได้ทานอยู่คนเดียวเลย ถูกต้อง มันก็จะลง มาใส่ร่มเต็มไปหมดเลย ได้เยอะเลยอืม
แล้วก็หุบปุ๊บเดินกลับบ้านเลย งานบวชที่ไหนให้ระวังน้องใบตองนะครับ
กางร่มไปเนี่ยน่ากลัวละ แต่ที่พาไปที่นี่นี่คือบ้านเชียงสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ งานนี้เป็นงานบวชของนายรณกฤษ โชติวิริยะวินิตอายุยี่สิบสี่ปีครับ
เป็นงานบวชที่ยิ่งใหญ่จริงดูขบวนสิครับชาวมงชาวบ้าน มาด้วยไง
ใช่มีช้างมาด้วยแล้วก็มีชาวบ้านเข้ามากันเพียบช้างที่มาเนี่ยมากันสองเชือก
โหก็คือสองตัวนั่นแหละพูดง่าย เยอะจริง จริง
จริงเลยแล้วก็เป็นงานใหญ่ด้วยนะครับโอ้โหขบวนเนี่ยยาวสักกี่เมตรรู้ไหม
เท่าไหร่อะสองร้อยเมตรอะครับยาวมาก
โอ้โห เอ้าแล้วก็ การที่มาจัดงานบวชแบบนี้เนี่ยนะอย่างหนึ่งที่หลายๆคนก็มองว่าเป็นไฮไลท์
น้องใบตองเองก็ชื่นชอบ การโปรยทาน ใช่ค่ะ
โอ้โหต้องแบบมาคู่กับงานบุญอะนะไม่งั้นก็ผ้าถุงนี่แหละค่ะ
ถกกันขึ้นมาเลย โปรยทานที่นี่มีจักรยานด้วย ว้าวนึกว่ามาสอยดาว
ทีวีให้ด้วย ได้ทีวีกลับไปเปิดไทยรัฐทีวียาวๆเลยครับ โหสุดยอด
ใช่คุณชนะจ่ายค่าไฟให้นะคะ
ทำไมคุณหัวเราะแห้งอะ ช่วงนี้แห้งๆเพราะว่ากระเป๋าตังค์ก็แห้ง
แต่มาดูงานบวชนี้เขาบอกว่าโปรยไปเนี่ยนะไม่ได้มีแค่เหรียญ
แบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบ

รอเลยรอช่วงของการโปรยทานนะครับ

ลองไปฟังเสียงคุณพ่อของคุณแม่พระนาคกันหน่อยไหม

ถึงความรู้สึกของการจัดงานบวชในครั้งนี้ครับ

ร่วมมือร่วมใจมาช่วยเหลือกันอย่างดีค่ะ ครับ

เนี่ยครับชมหน้าของคุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ
ที่ลูกชายได้บวช
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ลูกผู้ชายจะต้องทำเป็นการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
ปลื้มใจสินะคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นแบบนี้นะคะ

ภาพบรรยากาศงานบวชแบบนี้เป็นงานบวชดีที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับ
เขาร่วมแรงร่วมใจกันมาได้เห็นภาพแบบนี้แล้วก็รู้สึกดีนะ
ชื่นอกชื่นใจไปด้วย
เห็นร่มแล้วดิฉันเห็นร่มหงายหงายร่มกันแล้ว
ช่วงโปรยทานนี่ก็สนุกสนานน้องหนูชาวบงชาวบ้าน ยืนรอกัน
อย่างกับรอดาราที่มาร้องเพลงตามคอนเสิร์ต
เหมือนดูคอนเสิร์ตอะนะคุณนะ
คนให้ก็แบบสุขใจคนรับก็อิ่มใจไปด้วย
ต้องแล้วอนุโมทนาสาธุกันด้วยนะคะ